คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องราวของพระสงฆ์ที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
มามีพฤติกรรมเป็นแบบว่าบินทบาทเวียนนะฮะอยู่แถวตลาดอินธรรมระ
ซึ่งเราก็ตามไปเลยครับอยู่วัดแถวนครปฐม
วันนี้ทีมข่าวของเราไปตามกันต่อแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งย่านที่มีการพบพระสงฆ์ที่มีพฤติกรรมแบบนี้คือย่านประชานิเวศครับ

พฤติกรรมของพระสงฆ์ที่นำอาหารออกจากบาทและนำมาใส่ตระก้าที่วางไว้
เป็นภาพที่คุ้นตาสำหรับพุทธศาสนิกชน

แต่หารู้ไหมว่าจากนั้นอาหารเหล่านี้จะถูกกลุ่มผู้ค้าอาหารสำหรับใส่บาท
นำกลับไปวางขายให้กับพุทธศาสนิกชนอีกครั้ง
โดยเรียกรูปแบบนี้ว่าบินทบาทเวียน
ทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวี ลงพื้นที่ตรวจสอบย่านตลาดประชานิเวศหนึ่ง
หลังสืบทราบว่าตลาดแห่งนี้มีพระสงฆ์มาบิณฑบาตเป็นจำนวนมาก
ทีมข่าวพบว่าตั้งแต่เวลาประมาณตีสี่ครึ่ง
พระสงฆ์จะทยอยเดินทางมาที่ตลาดแห่งนี้รวมทั้งหมด เจ็ดถึงแปด รูป
และแยกย้ายกันยืนบินทบาทตามจุดที่มีร้านขายอาหารสำหรับใส่บาท
ซึ่งพุทธศาสนิกชนส่วนมากก็จะซื้ออาหารจากร้านที่พระยืนประจำอยู่

จากนั้นพระก็จะนำมาใส่ตระก้าที่ทางร้านนำมาวางไว้ให้
และเมื่ออาหารเต็มตระก้าแม่ค้าก็จะออกมายกตระก้ากลับเข้าไปในร้าน
เพื่อนำอาหารมาวางขายเวียนอีกหลายครั้ง
แต่ก็จะมีพุทธศาสนิกชนบางคนนำอาหารมาเอง พระก็จะแยกไว้อีกส่วน
โดยพระแต่ละรูปไม่มีท่าทีว่าจะเดินทางกลับวัด
จนกระทั่งเมื่อเพลงชาติไทยในตลาดดังขึ้น
ก็พบว่าแม่ค้าขายอาหารใส่บาทที่พระรูปนี้ไปยืนนั้น
ได้นำสิ่งของบางอย่างซึ่งไม่ใช่อาหารใส่เข้าไปในบาทแทน
และพนมมือไหว้รับพร ในเวลาต่อมาได้มีรถแท็กซี่คันหนึ่งมาจอด
และคนขับได้ลงไปยกของที่วางอยู่ข้างพระสามรูปที่มายืนบินทบาท
ก่อนที่ทั้งหมดจะขึ้นรถแท็กซี่

รถมาหยุดที่วัดปากคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ก่อนที่ชาวบ้าน สามถึงสี่ คน
จะนำของที่อยู่ในกระสอบขึ้นรถ

โดยไม่ทราบว่านำไปทำอะไร
ทีมข่าวจึงตัดสินใจขับรถตาม
แต่เป้าหมารู้ตัวและขับรถหนีไปได้
ทีมข่าวได้เข้าไปสอบถามความเห็นจากประชาชน

ส่วนใหญ่บอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม
ผู้ค้าควรมีความซื่อสัตว์กับลูกค้า
ส่วนพระไม่ควรมีพฤติกรรมเช่นนี้

ต่างมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา

มาเป็นช่องทางทำธุรกิจหากิน
ก็ให้ข้าวให้อะไรมาก็เดินไป
เดี๋ยวนี้มันสมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปพี่เหมือนแบบพระอยากได้เงินมากกว่า

ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะก็อยากให้เป็นแบบเดิมมากกว่า
เช่นพระเดินบินทบาทนะคะ
คือถ้าแบบนี้เหมือนถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็เหมือนธุรกิจค่ะ
ก็อยากให้เป็นเหมือนเดิมเช่นพระเดินบินทบาทไปเรื่อยอย่างนี้ค่ะไม่ไม่โอเคกับตัวนี้ค่ะ
คนไทยในปัจจุบันเขาก็ตั้งใจที่จะทำบุญเขาก็เสียเงินมาเขาก็อยากได้บุญนะคะ
แต่ว่าร้านค้าเนี่ยหาผลประโยชน์กับพระหรือว่าพระหาผลประโยชน์กับร้านค้าค่ะ
ปัญหาดังกล่าวผู้ที่เกี่ยวข้องควรต้องเข้ามาจัดการอย่างจริงจัง มิฉะนั้นรูปแบบบุญเวียนเทียนนี้อาจจะกลายเป็นเหลือบไหลที่ทำให้กลุ่มคนที่แสวงหาผลประโยชน์นำไปใช้ต่อยอดหากิน
กับความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะจัดการอย่างไร
ติดตามต่อได้ในไทยรัฐนิวโชว์วันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน